มาดูเรื่องของข่าวสารที่เกิดขึ้นในต่างจังหวัดกันก่อนนะฮะ
ชาวบ้านในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชมบุรีเนี่ย
ภาวะต่อหัวเสือที่เข้ามาทำรังในศาลพระภูมิ
คือต่อเขาดุเขาต่อยหนักเขาต่อยแล้วตายนะฮะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวต่อหัวเสือทั้งรังเนี่ย
รุมต่อยน้องวัยสี่ขวบจนเสียชีวิตมาแล้ว

แล้วก็ชาวบ้านพอเห็นต่อมาทำรังที่สารพระภูมิ
กลัวได้รับอันตรายถึงลูกถึงหลานนะครับ

ยังไม่กล้าเข้าไปไหว้พระทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
กับการทำลายรังต่อหัวเสือคุณ
คือดูสิคือเขามาทำรังอยู่ในสารพระภูมิ

ใหญ่เต็มศาลใหญ่ครับศาลเนี่ยนะฮะ
เริงศักดิ์ขุนอินทองอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
อ่างเวียนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
พร้อมทีมกู้ภัยอีกสามนาย
เข้ามาตรวจสอบบริเวณสารพระภูมิภายในโกดังพื้นที่หมู่๑
ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชมบุรี

ซึ่งคุณเล็กแจ้งว่ามีต่อหัวเสือเข้ามาทำรังขนาดใหญ่ในสารพระภูมิแห่งนี้
แล้วก็แน่นอนครับต่อมันดุนะฮะ
คนไม่กล้าเข้าไปไหว้สารพระภูมิไม่กล้าเข้าไปไหว้เจ้าที่แล้วนะฮะ
กู้ภัยได้ใช้น้ำมันเบนซินชุบสำลี
เข้าตรงบริเวณรูเข้าออก
ซึ่งอยู่ทางด้านหน้านี้เลยนะฮะ

แล้วก็ฉีดน้ำมันชะโลมพร้อมกันไปในรังต่อ

จนทำให้ตัวต่อที่อยู่ในรังเมา

ไม่ว่าจะรังเล็กหรือรังใหญ่นะฮะ
เขาบอกว่ารังในสารพระภูมิตรงนี้ถือว่าเล็กอยู่นะ
เพราะว่าถ้าไปอยู่ตรงอื่นไปอยู่บนต้นไม้
อาจจะมีการก่อสร้างรังที่มันใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
บอกว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือทันที
และไม่ควรเข้าไปทำลายรังต่อหัวเสือเอง
เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ